สนับสนุนโดยคุณแม่มั่นใจโคโดโม Head to Toe Wash
คุณผู้ชมครับและมาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับ
กับครอบครัวของป้าวันนาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
กับการตอบคำถามเราจะมาฟังเฉลยไปพร้อมกัน
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เอาใจช่วยครอบครัวป้าวนากันครับ

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องความรู้ระดับประถมต้นครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
รูปใดต่อไปนี้คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่ได้

น้องออมเลือกตอบตัวเลือกที่สองรูปที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

สิ่งที่น้องออมตอบนะฮะพวกเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าคือรูปอะไร
นั่นก็คือรูปยีลาฟครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตและสามารถเคลื่อนที่ได้

เคลื่อนที่ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิต
ตอนนี้ตอบถูกหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน
ป้าลุ้นใช่ไหม

ป้าลุ้นข้อป้าใช่ไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเครียดสิครับอย่าเพิ่งทุกข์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

ต้อยต่ำและบนบานนี่นะครับก็เป็นอักษรกลาง
ห่อไข่คืออักษรสูงครับ
แล้วส่วนอีกตัวเลือกนั้นก็คือทราบซึ้งทราบซึ้งนั้นเป็นอักษรต่ำ
แต่ไม่เป็นไรนะป้ายังเหลืออีกสองข้อด้วยกันนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องโรงเรียนพยุหะวิทยาครับ

ตัวเลือกใดไม่ได้ประกอบอยู่ในตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนพยุหะวิทยา

ซึ่งน้องไทยเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งรัศมี

ถูก

ถ้าถูกก็หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วเราจะไปลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปครับ ผิดนะครับ
ผิดนะครับ
ตอบที่ถูกต้องที่ไม่ได้อยู่ในตราประจำโรงเรียน
รัศมีอยู่ มนตบอยู่ ลายกระหนกก็อยู่
ที่ไม่มีอยู่ในตราประจำโรงเรียนเขาก็คือเสมา
เอ้ายังเหลืออีกข้อนึงให้ได้ลุ้น

อีกข้อนึงถ้าถูกนี่ก็คือหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณผู้ชมเอาใจช่วยคุณลุงกันนะครับสำหรับคำถามในเรื่องนี้
เป็นคำถามที่ลุงสำรานขึ้นมาตอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานไม้ครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ไม้ท่อนนี้ คือไม้ชนิดใด

ลุงสำรานเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
ไม้กระถิ่นซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งหมื่นบาทจะได้หรือไม่

ไม้ชนิดนี้เนี่ยนะครับไม้กระถิ่นนี้
เป็นไม้ที่มีลักษณะเนื้อไม้สวยงาม
แล้วก็มีการนำมาใช้ทำเครื่องเรือน
เพราะว่าลายไม้เนี่ยมองเผินแล้ว
จะคล้ายกับไม้สักสวนป่า
และเป็นไม้ที่มอดก็ไม่รบกวน

หนึ่งหมื่นบาท ไม่เป็นไรเนอะ

ให้ครอบครัวเราไปรอดยังไงเราต้องทำก่อน
นะจ๊ะป้าจ๋าป้าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะ

จะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรกันก่อนนะครับ

ที่ป้าดันดนมาคือปัญหาตรงนี้
แต่ในเมื่อมันไม่ได้ ไม่ได้
เราก็ต้องแก้ปัญหาไป
ต่อสู้ชีวิตไปก่อน

แล้วนี่ก็คือน้ำตาของชาวนาจริง
เขารักในอาชีพการเป็นชาวนา
แต่ผลการตอบแทนของเขานั้น
ถามว่าคุ้มค่าไหมกับชีวิตที่เหนื่อยมา
ทั้งชีวิตแล้วมันอาจจะไม่คุ้ม
แต่พวกเรามีข้าวกินก็เพราะชาวนา

เพราะวันนี้เขาคงเห็นเรื่องราวชีวิตของป้าแล้วล่ะ
ป้ามีอะไรอยากจะพูดกับเขาเชิญครับ

คือขอให้เขาให้เวลาป้าอีกสักหน่อยอะจ้ะ
ถ้าให้ป้ากราบได้ป้าก็จะกราบ
ยืดเวลาให้ป้าสักหน่อย
หรือถ้าคุณผู้ชมนะครับที่ดูรายการเราอยู่ในตอนนี้
ผมเชื่อว่าน้ำใจของคนไทย
หลังไหลมาในรายการอยู่ตลอดเวลานะครับ
โดยเฉพาะครอบครัวของป้าวันนาอีกหนึ่งครอบครัวครับ
ถ้าเผื่อว่าตอนนี้ใครพร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย์
เราก็ช่วยกันเข้ามานะฮะคนละไม้ละมือ
ช่วยกันถือว่าช่วยต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของป้า
จะได้ยังมีบ้านได้เป็นที่พักพิงอาศัยในยามที่เราเหน็ดเหนื่อย
และอีกส่วนหนึ่งก็จะได้มีเงินสักก้อนหนึ่ง

ผมฝากกับท่านเจ้าหนี้เอาไว้ด้วยนะครับว่า

ขอความกรุณาท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ

ขอบคุณทุกชีวิตที่มาถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้ครับ

ยายกุลครับจากจังหวัดกาญจนบุรี

นะฮะยายกุลนี้เอาบ้านไปจำนองไว้ครับคุณผู้ชม
แล้วก็ความฝันสูงสุดของน้องออม

พอมาออกรายการเกมต่อชีวิตของเราครับ

สามารถถ่ายถอนบ้าน

มีบ้านอยู่แล้วครับยินดีด้วยครับ

ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่ม สิบห้า นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้ลาไปก่อนเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
เงินจำนวนหนึ่งหมื่นบาทนี้มีค่าสำหรับชีวิตป้ามากที่สุด

ป้าจะเอารักษาลุงบ้างและจะใช้หนี้รายวันบ้างให้หมดไปเลย
เพราะรายวันนี่มันคือเหมือนเหมือนจะเอาชีวิตป้าไปเลยอะ
จ้ะ วันนี้ป้ามีโอกาสมาทุ่มเขาหลุดแล้วป้าดีใจมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะขอขอบคุณทางรายการมากเลยค่ะขอบคุณจริงค่ะ